หลังจากที่แน่นอนแล้วแหละข่าวมันออกมาน่าจะประมาณสักวันศุกร์วันเสาร์ได้
เกี่ยวกับการที่ปานามาซึ่งเป็นชาติอุ่นเครื่องกับเราก่อนหน้านี้
เขาตัดสินใจที่จะไม่เดินทางมา
เพราะว่าแน่นอนครับกระแสตอนนี้มันก็คงเป็นกันทั่วโลกแหละ
สำหรับเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าหรือว่าไวรัสโคโรนานั่นแหละนะครับ
มันก็ระบาดไปเขาก็เลยตัดสินใจว่า

ก็ทำให้ทีมชาติปานามาก็อย่างที่บอกไปว่า
ตัดสินใจยกเลิกการอุ่นเครื่องในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ
เนื่องจากเป็นกังวลเรื่องการระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวนะครับ
ล่าสุดนายพาทิศสุภพงศ์รองเลขาธิการ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ
เปิดเผยความคืบหน้าในเรื่องนี้ว่า
ตอนนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ติดต่อไป
ยังทีมอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยเป็นทีมจากทวีปเอเชียหนึ่งทีม
แล้วก็ทีมทวีปแอฟริกาอีกหนึ่งทีมนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยทั้งสองทีมจะส่งหนังสือตอบรับมา
ในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ก็คือวันจันนี้นะครับ
และหากมีการตอบรับก็จะประกาศให้ทราบ

พร้อมทั้งยืนยันว่าทั้งสองทีมที่ติดต่อไปนั้น
ทีมอันดับโลกมีอันดับโลกนะครับ
ที่สูงกว่าทีมชาติไทยทั้งหมดเลย
เนื่องจากเป็นความต้องการของอากิระนิชิโน
ที่ต้องการเห็นการพัฒนาของนักเตะทีมชาติไทยนะครับ

เรื่องสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
นายพาทิศกล่าวว่าทั้งสองทีมที่ติดต่อไป
ไม่ได้กังวลเรื่องการระบาดมากนักนะครับ
แต่ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้
และไม่มีการระบาดในขั้นที่มากไปกว่านี้ด้วยนะครับ

โปรแกรมบอลโลกรอบคัดเลือกช่วงเดือนมีนาคมนี้
ชินแตยังครับโค้ชชาวเกาหลีใต้

เขาก็มีการประกาศเรียกผู้เล่นในชุดแรก

คล้ายกับการทำงานของนิชโนเหมือนกันนะครับ
ก็ให้เก็บตัวจนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์

ชินตายังพยายามจะกระตุ้นศักยภาพของนักเตะ

แล้วก็มีการเรียกคุยรายบุคคลด้วยนะครับ

กองหน้าตัวเก่งที่เคยมาเล่นกับทางชมบุรีเนี่ย
ก็บอกว่ากุญสือคนนี้ถือว่าสนใจ

และมีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก
เขาก็คิดว่าทีมน่าจะพัฒนาไปในอนาคตที่ดีขึ้น
เนื่องจากว่าชินตายังเนี่ยเขาบอกว่าเขาสนใจกับการปั้นทีมยังบัตรของอินโดนีเซียในชุดใหม่ด้วยนะครับ
ทำให้นักฟุตบอลของอินโดนีเซียเนี่ยก็พยายามที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองกันด้วยนะครับ
ย้ำกันอีกหนึ่งทีนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
แข่งขันในเวลา สิบเก้า นาฬิกาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมเช่นเคยนะครับ
ส่วนกระแสของทีมชาติจีนนะครับก็ตอนนี้กำลังพิจารณาจะมาใช้สนามเหย้าที่ประเทศไทยในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพัน
ที่ตามโปรแกรมทีมชาติจีนจะเปิดบ้านพบกับเมาดีฟในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาดในประเทศนะครับ
ขอใช้สนามช้างอารีน่าจังหวัดบุรีรำนะครับเป็นสังเวียนชั่วคราวในเกมนัดนี้
เนื่องจากทางจีนมองเห็นว่าเป็นสนามที่มีความพร้อมกับการจัดการแข่งขัน
นอกจากนี้นะครับนักเตะจีนหลายคนเคยผ่านสังเวียนนี้มาแล้ว
ต้องมาเยือนกับเจอกับบุรีรัมยูเนเต็ดหลายครั้งนะครับ
มองว่าเป็นความได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับ